แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปนี่ไปลองดริฟคอฟฟี่

ไม่ที่จะพาไปลองนี่เป็นชื่อร้านเขา
ร้านเขาชื่อว่าลองริฟคอฟฟี่
เป็นร้านกาแฟที่เขาเปิดมาในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้านี่แหละคุณผู้ชม
แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ถูกอกถูกใจคนที่ชอบทานกาแฟดริฟนะคะ

ครับ คุณอาร์มคุณชิสาแล้วก็คุณใบตองนะครับ
ผมนัทนะครับเป็นเจ้าของร้านกาแฟลองดิฟแล้วก็ ขายต้นไม้ด้วยนะครับ

เมื่อกี้คือคุณนัทนะคะเป็นเจ้าของร้านเนาะคุณนัทพลเนธศรีเขาเป็นเจ้าของร้าน
คือช่วงร้านเนี่ยเขาเพิ่งเปิดในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่แหละที่ระบาดหนักๆเนี่ย
และตัวเขาเองเป็นคนหลงไหลในการดริฟกาแฟอยู่แล้ว
ก็เริ่มจากลองริบกาแฟให้เพื่อนในออฟฟิศเนี่ยค่ะลองทานกันดูนะคะ
คุณนัทเนี่ยค่ะเขาเป็นพนักงานกราฟิกนะคะ
แล้วก็เป็นช่างภาพให้บริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งด้วยนะคะ
ดริฟต์กาแฟแล้วก็เปิดร้านขายกาแฟที่มีต้นไม้ขายอยู่ด้วย

เป็นร้านเรียกได้ว่าแบบเปิดร้านกาแฟในร้านขายต้นไม้ของคุณแม่กับน้องสาว
ก็คือเหมือนรวมเอาสองอย่างมาไว้ในร้านเดียวกัน
ก่อนริบกาแฟให้ลูกค้าคุณนัทเขาจะโชว์พันเมล็ดกาแฟก่อน
ก็คือต้องอธิบายว่ารสชาติของเมล็ดกาแฟต่างเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไง
เพราะว่ากาแฟดริปมันจะมีความแตกต่างที่เราเลือกสายพันธุ์ของเมล็ดกาแฟด้วย
สายพันธุ์ก็จะออกเป็นแบบเบอร์รี่เบอรี่อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
อันนี้ก็ต้องมาชั่งก่อนแล้วก็บดบดด้วยมืออย่างนี้
ใช่แล้วที่นี่เขาบอกว่าเขาจะเป็นกาแฟสดคั่วมือจากหมู่บ้านผาฮีจังหวัดเชียงราย
เป็นกาแฟจากเชียงรายนะคะร้านเขาจะเป็นแบบคั่วมือระดับคั่วเข้ม
เข้มก็คือจะได้โทนแบบดาร์กช็อกโกแลตก็คือกลิ่นจะออกไม่ไหม้นิดนึง
คืออันนี้มันเป็นขั้นตอนของการทำเมล็ดกาแฟนะคุณผู้ชม

คือผมจะบอกว่าการชงกาแฟเนี่ยบางทีมันเหมือนงานศิลปะเหมือนกันนะ
เป็นงานศิลปะคุณนะอย่างที่บอกแหละว่าแบบคนที่เขาชื่นชอบในการเรียบกาแฟ
เขาก็จะรู้แม้กระทั่งว่าเมล็ดกาแฟของแต่ละที่มันแตกต่างกันยังไง
แล้วกลิ่นแล้วความคั่วคือมันจะมีคั่วแบบคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มถูกไหม
แต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันก็คุณก็สามารถเลือกได้ว่าคุณอยากได้กาแฟคั่วแบบไหน

กาแฟเสร็จแล้วก็กินสิคะคุณ
ก็ได้กาแฟแล้วคุณจะตั้งเอาไว้เย็นทำไม
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีดงต้นมงต้นไม้มีแคคตรงแคค

ดิฉันจะบอกว่าด้วยความที่ว่ามันเหมือนงานอาร์ต
เขาเนี่ยเป็นช่างภาพถูกไหม

เขาออกแบบและทำด้วยตัวเอง

เก่งมากส่วนเมนูก็จะมีเมนูแนะนำอื่นด้วยนะ
บางคนไม่ได้ชอบแบบกาแฟรีฟอยากได้เป็นกาแฟเย็นแบบนี้
คุณชนะเขาชอบชอบใส่น้ำผึ้งนะคะ

อันนี้ดิฉันชอบอันนี้ดิฉันชอบคุณแม่ชอบไหมคะ

แล้วก็ลิ้มลองความหอมอร่อยของกาแฟ

เดินเพลินช็อปต้นไม้กันได้นี่
เขามีแคคตัสด้วยนะกระบองเพชรใช่ไหม
แล้วก็มีต้นไม้อื่นไม่ได้มีแต่แคคตัสนะ
ต้นไม้อื่นอย่างเมื่อกี้แบบบัวบกโขดก็มีเยอะแยะมากมาย

เขาเปิดเสาร์อาทิตย์นะคะ
หรือติดตามแจ้งเปิดปิดร้านบนหน้าเฟซบุ๊ค

เพราะว่าหนึ่งคือคุณพี่เขาต้องทำงานประจำด้วย
แล้วก็เปิดร้านกาแฟเป็นแบบอาชีพที่เขาชื่นชอบเหมือนกันนะคะ

ยุคนี้สมัยนี้ทำหลายอาชีพมันไม่ผิด
แปลกดีด้วยมันเป็นการต่อยอดนะเพราะว่าบางคนบอกอาชีพเดียวเดี๋ยวนี้ไม่พอแล้ว
แบบนี้ต้องไปลองดูนะน่าจะทางคุณเพราะมีกาแฟแล้วมีต้นไม้ด้วย
โอ้แล้วอยู่แถวสายใหม่ด้วยใกล้ไป ไป